ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักมีโอกาสได้พบกับคนถูกใจในระหว่างการทำงาน
หรือทำกิจกรรมจิตอาสางานสังคมงานการกุศล
คนมีครอบครัวมีโอกาสใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น
ปัญหาที่เคยเกิดมาก่อนหน้านี้เริ่มผ่อนคลายไปในทางที่ดี
สุขภาพจะมีอาการเจ็บป่วยบ้างก็เป็นเพราะฤทธิ์สุราเมรัย
และการพักผ่อนไม่เพียงพอระวังการขับยวดยานพาหนะ
หรือเรื่องฟืนไฟอัคคีภัยที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บ
บริเวณกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครง
การเงินหากมีแนวทางที่จะสร้างรายได้
ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากในเรื่องของการเงิน
ควรเสี่ยงโชคลองซื้อลอตเตอรี่เอาไว้บ้าง
มีเกณฑ์ได้ลาบฟลุกไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย
การงานถ้าจะทำธุรกิจด้านการลงทุนการนำเข้าส่งออก
หรือริเริ่มกิจการใหม่ที่ไม่ถนัด
ควรมีผู้ใหญ่ที่ทรงคุณความรู้และคุณความดี
เป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดจะดีมาก ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮโรสโคป